ว่าช่วงนี้เนี่ย พาไปเที่ยวเหนือหน่อยดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยไปเที่ยวภาคเหนือ

ถ้าไปภาคเหนือแล้วก็ผมบอกเลยนะ
ต้องไปจังหวัดที่ช่างภาพในสตูดิโอของเราชอบไป
เพราะว่าช่างภาพในสตูดิโอเราชอบไปที่จังหวัด
พะเยา พะเยา พะเยา จังหวัด จังหวัด ไปทำไม

ไปทำงาน ชอบปิดบังซ่อนเล้น

ถ้าชอบไปต้องอย่าลืมนำเครื่องสักการะบูชาไปด้วย
จะไปมือเปล่าเล่าเปลือยไม่ได้นะจ๊ะ
ถ้าไปที่พยาวแล้วต้องแวะที่นี่นะคะ
ถ้าไปที่วัดป่าศักดิ์คำตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวแล้ว
อย่าลืมนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ขอโชค
จากรูปปั้นอนุสวรีเจ้าแม่จันเทวีวีรกษัตริย์
นี่ค่ะเพราะถือว่าเป็นวีรกษัตริย์ที่สร้างเมืองพยาวมากว่าเก้าร้อยปี
ซึ่งการแต่งกายของวีรกษัตริย์องค์นี้นะคะ
ก็คือจะใส่ชุดไทยโบราณล้านนานะคะ
ซึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงอนุสาวรีตรงนี้
นอกจากนั้นบริเวณรอบก็จะมีการประดับไปด้วย
เครื่องแต่งหน้าเครื่องประดับของใช้สตรีที่จัดมาวางเอาไว้
เป็นเครื่องสักการะที่ชาวบ้านเขาเอามาถวายนั่นแหละ
โดยพระครูภัยศาลพนารักษ์เจ้าอาวาสท่านบอกว่า
สร้างอนุสาวรีขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกว่าในอดีตเนี่ยเป็นพระมเหสีและเป็นวีรกษัตริย์
สร้างเมืองพยาวให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากว่าเก้าร้อยปี
ก็เลยทำขึ้นมาสร้างขึ้นมานะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมาขอโชคขอลาบขอเรื่องหน้าที่การงาน
แล้วหลายคนก็ได้ตามที่หวังนะคะ
ก็นำเครื่องแป้งเครื่องหอมชุดไทยของใช้สตรีมาถวาย
ตามที่ตัวเองนั้นได้ขอเอาไว้
ส่วนใครอยากจะไปเราก็ไม่ห้ามนะจ๊ะ
ไปได้ที่วัดป่าศักดิ์ทองตะมนต์ท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
และก็ต้องบอกว่านี่ก็คืออีกหนึ่งความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
เอามาเล่าสู่กันฟังเห็นว่าชอบไปไง
ก็จะได้ไปแวะที่นี่ ชอบไปที่ไหน?